มาต่อกันที่เรื่องราวกรณีเตียงหักรักร้าวของคู่รักเน็ตไอดอลอย่างปลื้มสุรบถ

ก่อนหน้านี้หนุ่มปลื้มเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าได้มีการเลิกรากับสาวทัพทิมแล้ว
แต่ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นออกมาอีกเลยนะ
ล่าสุดนะคะคุณหนุ่มปลื้มเขาไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง
แต่ก็ชิ่งไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใด
ในขณะที่สาวทัพทิมมาริกาเองนะคะในวันนี้ได้ไปร่วมงานอีเวนต์
และก็ให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าที่สดใสค่ะ
เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ประเดิมข่าวร้อนกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
สำหรับอดีตคู่หวานทัพทิมมะลิกาและปลื้มสุรบทหลีกภัย
ที่ประกาศเลิกรากันแบบจบไม่สวยสักเท่าไหร่
เนื่องจากทั้งคู่โดนกระแสข่าวตามมาอย่างหนัก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวของทั้งปลื้มและทัพทิม
หลายคนมุ่งประเด็นว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทั้งคู่เลิกรากัน
รวมถึงสาวทัพทีมยังงานเข้าแบบเต็ม
เมื่อแม่ของอดีตสามีเข้าแจ้งความหลายคดี
ไม่ว่าจะเป็นคดีหมินประมาททำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง
รวมถึงรบกวนก่อความรำคาญทั้งทางมือถือและทางไลน์อีกด้วย
ล่าสุดปลื้มสุรบถก็มาปรากฏตัวในงานแถลงข่าว
ทำให้ได้รับความสนใจจากกองทัพสื่อมวลชนที่มารอสัมภาษณ์เป็นจำนวนมาก
แต่ก็เป็นไปตามคาดพิธีกรชื่อดังชิ่งสื่อบอกเพียงว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ทำเอากองทัพสื่อออกอาการเซ็งไปตามกัน
จากการสอบถามประชาสัมพันธ์เบื้องต้น
ได้รับคำยืนยันก่อนที่พิธีกรดังจะเข้ามาร่วมงาน
พร้อมให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวแต่จะตอบเท่าที่ตอบได้เท่านั้น
งานนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าเจ้าตัวพร้อมจะเคลียร์ประเด็นเฉาผ่านสื่อเมื่อไหร่ค่ะ
ขณะที่ฝ่ายหญิงก็ได้เดินทางไปร่วมเดินแบบการกุศลกลางห้างดังในวันนี้เช่นกัน
พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยสีหน้าที่สดใส
เผยว่าตอนนี้สภาพจิตใจค่อยดีขึ้นเพราะได้กำลังใจจากคนรอบข้างและครอบครัว
ส่วนเรื่องราวในอดีตไม่ขอพูดถึงยืนยันเพียงแต่ว่าได้ตัดสินใจเลิกกันอย่างที่ทุกคนทราบแล้ว
และหากอนาคตมีงานร่วมกันก็ยินดีแต่ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสหรือไม่
ส่วนที่อดีตสามีออกงานอีเวนต์แต่ชิ่งไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนั้น เธอไม่ขอออกความคิดเห็นค่ะ